สุรินทร์เกิดเหตุไฟไหม้บ้านสองหลังใกล้ศาลากลางจังหวัดนะคะทำให้ไฟคลอกหญิงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้บ้านสองหลังนะคะซึ่งเป็นญาติกันในชุมชนสุรินทร์ภักดีตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์
ด้านหลังสารกลางจังหวัด เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบตรวจสอบพบว่ามีผู้ที่ติดอยู่ภายในบ้าน ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง ถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ
ทราบชื่อคือนางสาวบังออนปรางชัยกุลอายุ เจ็ดสิบสอง ปี สำหรับสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะรอให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง พร้อมประเมินมูลค่าความเสียหายต่อไปค่ะ